ส่วนเรื่องของโควิดที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยแน่นอนผลกระทบมันก็กว้างเหลือเกิน
คุณผู้ชมแล้วก็หลากหลายอาชีพก็โดนกันไปเต็มเลย
แล้วการเยียวยาที่กำลังจะมีการเกิดขึ้นหลังจากที่คอรมอลเขาอนุมัติมาแล้ว
กับเรื่องของเราชนะเนี่ยสรุปแล้วใครได้ไม่ได้
อันนี้ต้องไปดูนะว่าสรุปจะให้เป็นกลุ่มอาชีพเหมือนกับรอบที่ผ่านมา เออ
หรือจะให้เป็นรายจังหวัดรายพื้นที่ ยี่สิบแปด จังหวัดสีแดง
นั่นสิฮะรวมทั้งเราจะได้เงินยังไงไอ้สามพันห้าสองเดือน
รับเงินช่องทางไหนติดตามพร้อมกันนะฮะในขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้
กับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายครับอาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับท่านผู้ชมครับ
ขอขีดเส้นใต้ให้เห็นความชัดเจน เรื่องการเยียวยาผลกระทบต่อเนื่องไปอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าถ้าฟังดูที่รัฐมนตรีคลังพูดเนี่ย มันจะแบ่งออกเป็นสองหมวดสองกลุ่ม
เอากลุ่มคนทำงานก่อน กลุ่มคนทำงานพนักงานที่ตกงานขาดรายได้
กลุ่มนี้ชัดแล้วครับว่าจะได้รับการเยียวยาเดือนละ สามพันห้าร้อย ไปสองเดือน
ก็เท่ากับ เจ็ดพัน คราวที่แล้ว ห้าพัน สามเดือนนะ หมื่นห้า คราวนี้ สามพันห้า สองเดือน
คนที่จะอยู่ในข่ายได้รับเนี่ยมีประมาณเท่าไหร่
รัฐมนตรีคลังคุณอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์ บอกว่ามีผู้ที่อยู่ในข่ายที่จะได้รับ สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านคน
เดี๋ยวเขาจะแจกแจงรายละเอียดกันมาอีกทีนึง แต่ว่าบอกไว้เสียก่อนว่า
เขาจะเปิดให้ลงทะเบียนแล้วเวลารับเงินคราวนี้
รับผ่านระบบพร้อมเพย์ อันนี้อยู่ในหมวดของโครงการที่เรียกกันว่า
ที่เรียกว่าเราชนะ ต่อมา คนที่ อยู่ในโครงการคนละครึ่งล่ะเป็นยังไง
คุณอาคมบอกว่าสำหรับผู้ที่อยู่ในโครงการคนละครึ่ง
ถึงแม้จะเป็นโครงครึ่งก็จริงอยู่แต่ว่าเขามีรายได้น้อยก็ยังได้สิ
คือคนโครงการคนละครึ่งเนี่ยมีมีตั้งแต่คนรวยก็ก็ไปขึ้นคนชั้นกลางก็ไปไปใช้
ฉะนั้นถึงแม้จะมีคนละครึ่งอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นคนรายได้น้อย
ก็จะได้รับเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค์ได้เลย
อันนี้ก็เป็นการเบิกจ่ายเงินเป็นการเบิกใช้เงินสด
นำไปใช้ต่อในโครงการคนละครึ่ง
ถัดมาผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอันนี้ก็เยอะ
จะได้อะไรบ้างบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่ก็คือบัตรคนจนนั่นแหละพูดง่าย
รัฐมนตรีอาคมอธิบายว่า คนเหล่านี้จะได้รับสิทธิ์ทั้งหมด

ถัดมาพ่อค้าแม่ค้า พ่อค้าแม่ค้าอย่างที่บอกว่าถึงจะอยู่ในโครงการคนละครึ่ง
แต่ถ้าเข้าข่ายรายได้น้อย ก็ลงทะเบียนรับผ่านโครงการเราชนะได้
อันนี้ไม่เสียสิทธิ์นะย้ำอีกทีนึงว่าไม่เสียสิทธิ์
พวกอาชีพอิสระ วินมอเตอร์ไซค์คนขับแท็กซี่ผู้ส่งอาหาร
เดลิเวอรี่ เดลิเวอรี่ได้ไหมตอบว่า ลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้

ทีนี้สิ่งหนึ่งที่น่าจะดีกว่าคราวที่แล้วคือ
คราวที่แล้วเนี่ยกว่าจะลงตัวได้มันยุ่งยากสับสน

คุณอาคมก็เลยบอกว่าคราวนี้จะพยายามไม่ทำให้ยุ่งยากเหมือนคราวก่อน
คือหลักเนี่ยจะใช้เฉพาะข้อมูลที่จำเป็น
และเลขบัตรประชาชนเท่านั้น
ทีนี้คนที่ไม่ได้ก็บอกไปแล้วเหมือนคราวก่อนนะ
คนที่ เจอโควิดแต่ว่าไม่ได้กระทบคือ
ข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจ อันนี้เขาไม่กระทบ
ลูกจ้างแรงงานที่อยู่ในระบบประกันสังคม
ถ้าได้รับผลกระทบประกันสังคมเขาแยกคนก้อนนี้ออกไป

ฉะนั้นนี่คือข้อสรุปที่รัฐมนตรีคลังบอกว่า
ทั้งหมดเนี้ย ทั้งสิ้นทั้งปวงเนี่ย จะนำ ไปอนุมัติ
ในที่ประชุมคอลโลมอ วันที่สิบเก้ามกรา วันอังคารหน้า
ประเด็นเรื่อง สามพันห้าร้อย สองเดือน เมื่อถูกนำไปเปรียบคราวก่อน ห้าพันสาม เดือน
มีคนเขาก็บอกว่าเอ๊ะคราวที่แล้วเนี่ย
เดือดร้อนน้อยกว่าคราวนี้อีกทำไมคราวนี้ได้น้อยกว่า
เมื่อวานก็เห็นพักเพื่อไทยเขา
เขานำเสนอเรื่องนี้นะ ลองฟัง
เขาหน่อยรัฐบาลจะทำหรือไม่ทำไม่รู้ แต่ข้อเสนอของพรรคเพื่อไทยเขาเสนอว่า กลุ่มแรงงานนอกระบบที่ไม่มีประกันสังคมทั้งอาชีพอิสระลูกจ้างเปราะบางและเกษตรกร
ควรจะได้เดือนละห้าพันสามเดือนเหมือนคราวที่แล้ว
แต่ส่วนในพื้นที่ที่ควบคุมสูงสุด พื้นที่ที่ควบคุมสูงสุดเนี่ย
ควรจะจ่ายเดือนละหกพันเพราะว่าเดือดร้อนมากกว่า
นี่นี่ข้อเสนอของพรรค เพื่อไทย สองพรรคเพื่อไทยเสนอให้ตั้งกองทุนสินเชื่อ
เพราะคราวที่แล้วประกาศเปล่าว่าให้เข้าถึงสินเชื่อได้เอาก็จริงๆกู้ไม่ได้
เขาก็เลยเสนอแบบนี้ สามมาตรการโครงการจ้างงานแรงงานในระบบประกันสังคม
ภาครัฐสนับสนุนเป็นระบบขั้นบันได ห้าสิบถึงหกสิบ ตามโซนและความรุนแรงเวลา หก เดือน
อันนี้เพื่ออะไรเพื่อให้ลูกจ้างเนี่ยลดตกงานน้อยลง
เป็นการลดอัตราคนตกงาน ทีนี้ถ้าเป็นอย่างนี้
ภาครัฐก็จะสนับสนุนค่าจ้างผ่านผู้ประกอบการไปที่ลูกจ้างเพื่อรักษาระดับการจ้างงาน
ที่รัฐบาลเยียวยาผ่านระบบประกันสังคม ไม่ใช่แบบที่รัฐบาลเยียวยาระบบประกันสังคม
เป็นการนั่นแก้ปลายทาง สุดท้ายขึ้นเรื่องเรื่อง
พักหนี้ผู้ประกอบการรวมถึงเกษตรกรไม่ต้องจ่ายเงินต้นและดอกเบี้ย
ธนาคารให้หยุดคิดดอกเบี้ยนี่เรื่องพักหนี้ ซึ่งรวมทั้ง
ทั้งหลายเนี่ย พักเอาไว้ก่อน นี่เป็นข้อเสนอของ ของพรรคเพื่อไทย
ทีนี้มันจะทำอะไรก็ตามแต่ต้องส่องดูกระเป๋าหน่อยเงิน
ใช้ไปแล้ว ห้าแสนหนึ่งหมื่น ล้าน ก็เหลืออยู่ สี่แสนเก้าหมื่น ล้านนี่
บวกลบคูณหารแล้วเนี่ย สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันล้านเท่านั้น ที่
ยังเหลืออยู่อีกนะ ฉะนั้น ก็ลองตัดสินใจดูว่า
พอจะไอ้สามพันห้าคูณสองเดือนเนี่ย
ให้กลับไปห้าพันคูณสามเดือน ไหวไหม
เพราะว่าคราวนี้เขาเดือดร้อนมากกว่า ส่วนการพักหนี้ผ่อนบ้านผ่อนรถ
หนี้บัตรเครดิตอะไรทั้งหลายเนี่ย ต้องรอฟัง ต้องรอฟัง
แต่จะบอกว่าคนกลุ่มนี้ก็เดือดร้อนเยอะ เดือดร้อนเยอะ
ถ้าทำให้เขาได้ก็จะเป็นประโยชน์มาก
เอาไว้วันอังคาร ดูกันชัดอีกทีหนึ่ง
ว่าจะเป็นไปตามข้อเสนอนี้ทั้งหมดหรือไม่ครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ
เรื่องนี้เนี่ยหลายคนเขาก็ต้องติดตามกันอยู่นะขอบคุณอาจารย์ด้วยที่
มาวิเคราะห์ให้ฟังกันต่อ นี่ไงก็รอความคืบหน้ารอรายละเอียด
ประชุมคอรมอวันอังคารหน้าเพิ่มเติมด้วยนะคะ